คุณผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้ก็ขึ้นหน้าหนึ่ง
สือพิมพ์ไทยรัฐอยู่นะครับก็ขึ้นมาหลายวันแล้ว
วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งว่าวอนผู้เสียหายแจ้งจับแฉมีเลี้ยงไว้รวม ยี่สิบเก้า ตัว
คุณเก๋ชนลดาเมฆราตรีก็ออกมาติดตามถึงประเด็นตรงนี้
พาพลพักคนรักสัตว์ติดตามความคืบหน้าคดี

ก็มากันที่สนเพชรเกษมนะครับ
เมื่อวานนี้นางสาวโชลดาหรือเก๋เมฆราตรี

เข้าพบพันธ์ตำรวจโทสุภาชัยอ่วมประเสริฐ
รองภูมิกับการสอบสวนสนเพชรเกษม
เพื่อมอบกระเช้าเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพ
และก็ติดตามเรื่องของความคืบหน้าคดีนะครับ
โดยคุณเก๋ชนระดากล่าวภายหลังพูดคุยกับตำรวจ
คดีนี้มีความคืบหน้าไปพอสมควรแล้ว
โดยเฉพาะข้อมูลที่มีประชาชนได้มอบให้กับทางเพจ
และมีผู้เสียหายเดินทางมาให้การกับตำรวจเพิ่มเติมเป็นที่เรียบร้อย
อกจากนี้ยังอยากให้ผู้เสียหายบรายอื่น
หรือว่าผู้มีข้อมูลได้ส่งหลักฐานส่งภาพถ่ายหรือสิ่งอื่นใด

เพื่อที่จะได้ใช้รวบรวมเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดนะครับ

คุณเก๋ชนระดาบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย
จากก่อนหน้านี้มีเบาะแสจากเพจแห่งหนึ่ง
เผยแพร่ในลักษณะของการจับหางแมวสีทองยกขึ้นมาในลักษณะทารุณกรรม
แต่ปัจจุบันเพจดังกล่าวปิดตัวไปแล้ว
ทำให้ไม่สามารถนำภาพมาเป็นหลักฐานได้นะครับ

ขอให้ช่วยส่งมาเป็นหลักฐานด้วยนะครับ
แล้วก็ในวันนี้เวลา สิบนาฬิกา
นางสาวอิสราพรสมุทรกลิ่นในฐานะผู้เสียหายคนหนึ่ง
จะนำซากแมวของกลางมามอบให้กับพนักงานสอบสวนสนเพชรเกษม
เพื่อพิจารณานำส่งชนะสูตรกับสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
แต่ยังไม่ได้ระบุว่าเป็นโรงพยาบาลใดนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ทางพลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่น
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ก็มีการสั่งการนะครับให้รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

รวมถึงพนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งติดตามเรื่องนี้
โดยสั่งให้คณะทำงานรวบรวมพยาหลักฐานทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง

แล้วก็วันนี้เองหลังจากรับซากแมวจากผู้เสียหาย

คณะทำงานจะประชุมติดตามความคืบหน้า
รวมถึงวางแนวทางการสืบสวนสอบสวนของคดีนี้ที่สนเพชรเกษมต่อไปนะครับ ในช่วงค่ำมีรายงานข่าว

เจสันแล้วหลังพบหลักฐานชิ้นสำคัญ

ในช่วงที่คาดว่าแมวตายไปแล้ว

ซึ่งเป็นผู้ได้กลิ่นเหม็นเน่าจากถุงดำ

ใช่คือเขาบอกว่าถุงดำมันมีหนอนออกมาด้วยนะคะ
แล้วก็ในถุงดำมีปลอกคอแมว

ใช่นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณ
เรื่องของรองภูมิกับ ก็คือพันธุ์ตำรวจโทสุภชัยอ่วมประเสริฐ
ซึ่งเป็นหัวหน้างานสอบสวนสนเพชรเกษมเป็นเจ้าของคดี
ควักไส้แมวกำลังสืบสวนสอบสวนกำลังตรวจสอบอยู่
ตอนนี้วูบหมดสตินะอาจจะเกิดจากอาการเครียดก็ได้นะครับ
ก็ได้วูบหมดสติขณะที่เดินทางไปรายงานความคืบหน้า
ให้กับทางด้านของพลตำรวจโทษสุธิพงศ์รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลทราบ
แล้วก็ทางทีมแพทย์กู้ชีพได้นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
รักษาอาการนะครับโดยได้อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วนะครับ
อาการปลอดภัยแล้วส่วนสาเหตุนั้นคาดว่าน่าจะเป็นการพักผ่อนไม่เพียงพอ
ทีนี้ก็ต้องดูว่าเจ้าของคดีนะครับจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่านะครับ